ถ้ามีแฟนดีก็เหมือนเป็นกำไร

ที่หนึ่ง นิดนึงนะ

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูซุป

ค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะหนุ่มณเดชน์
นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของการอวยแฟนสุดอะไรสุดนะคะ
มีโมเมนต์หวานให้เราได้ติดตามตลอด

เยอะมากจนเป็นที่มาที่เราต้องยกให้พี่แบร์
ยืนหนึ่งในเรื่องของการอวยแฟน

ให้คลิปนี้เป็นคำตอบไปดูค่ะ
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนี้สำหรับคุณคือใคร
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนี้นะครับผม
ยืนหนึ่งแม้ปากหวานแค่ไหนถามใจพี่แบร์ดู
คือเรารู้แหละว่าน้องย่าเขาสวยจริง
สวยติดโผล่หน้าสวยระดับโลกมาทุกปี
แต่พอได้ยินคำตอบจากณเดชน์นี่
ทำให้น้องยายาเนี่ยสวยขึ้นไปอีก
สวยสวยจริง

ต้องยอมเขาอย่างที่พลอยบอกแหละ

ความสวยของยายาที่สวยอยู่แล้วสวยขึ้นไปอีก

ส่วนคนนี้ก็ต้องมอบมงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ไม่พูดถึงไม่ได้ปากหวานเสมอต้นเสมอปลาย

นี่แหละพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะเดี๋ยวไปดูข้อความวันเกิด

วันเกิดน้องเบลล่าหวานชนิดที่แฟนคลับอยู่เฉยกันไม่ได้
ต้องแห่แซวกันค่ะบอกว่าเฮ้ยนี่คำอวยพรหรือว่าคำอวยแฟนอะ

คืออย่างนี้คือจุ๋ยเนี่ยเขาหลบไปเพราะเขาบอกเขาไม่ได้แต่งหน้ากลัวไม่สวย แต่สามีเขาบอกว่ายังไงก็สวย เอ อ ค่ะ เอ อ
ซึ่งสามคนผ่านไปมันไม่จบใช่ไหมพลอย สามคนผ่านไปไม่จบแต่ขอเช็คระดับน้ำตาลในเลือดของคุณผู้ชมก่อนว่ายังดีอยู่ไหม
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งปากคว่ำนะ อันนี้เราก็แบบว่าต้องยินดีชื่นชมในความรักของทั้งคู่ด้วยคือต้องบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่หวานเบอร์แรงมาก

คิดว่าคนนี้ใช่เลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่และจะเป็นคนสุดท้ายด้วยครับ
โอ้โหแฟนคลับกรี๊ดสลบไปเลย
ฟังจากเสียงเมื่อสักครู่นี้นะคะตายสงบศพสีชมพูน่ารักขนาดนี้

นี่นึกว่าเดือนกุมภาพันธ์อันนี้มกราเองเหรอ?